อาจารย์คิดว่ามีตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปจากปีหกสองบ้าง

หนึ่งก็คือเรื่องของกติกาในการเลือกตั้งที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของอำนาจคอสช.

ปีหกสองเนี่ยตอนการเลือกตั้งเนี่ยยังมีมสี่สิบสี่อยู่นะครับ
เราจะเห็นได้เลยว่ามีการประกาศคำสั่งมสี่
ในเรื่องของการชะลอการทำ primary vote

จะประกาศคำสั่งพิเศษอะไรเงี้ยทำไม่ได้
ทุกอย่างก็ต้องเดินตามกลไกปกติ
ประการที่สามก็คือในแง่ของภูมิทัศน์ทางการเมือง

โครงสร้างประชากรอะไรต่างเหล่านี้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นความแตกต่าง

สิ่งที่เหมือนเดิมก็หนึ่งคือเรื่องโครงสร้างการเมืองไม่ได้เปลี่ยน
รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังคงอยู่
และที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยทำให้เกิดการแยกส่วน
ระหว่างระบบเลือกตั้งกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะฉะนั้นเลือกตั้งประชาชนเลือกตั้งอะไรอย่างไรไป

อยากได้แคนดิเดตนายกคนนี้ก็เลือกพักนี้

ไม่ได้ยึดโยงอะไรกับฉันทามติหรือความต้องการของประชาชนที่ท่านอาจารย์พูด คือให้บทบาทอำนาจของวุฒิสมาชิก คือผมสังเกตว่านอกจากไม่ยึดโยงเรื่องว่าฉันทามติที่มาเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้ ก่อนหน้านี้แม้กระทั่งวัดแบ่งเขตนะครับที่ผมคุยก่อนเข้ารายการเรื่องระบบ gerrymandering เนี่ย นะครับการแบ่งเขตโดยเฉพาะในพื้นที่ในที่ต้องหวังเรื่องกระแสหรือความชัดเจนเนี่ยของนักการเมืองที่ผ่านมา

แน่นอนครับว่ารัฐมนูญฉบับนี้หรือระบบการเลือกตั้งเนี่ย
มันนำไปสู่การออกแบบดีไซน์ที่ไม่ยึดโยง
กับความสัมพันธ์นักการเมืองกับประชาชนในพื้นที่

ผมเกิดมาในชีวิตผมก็ไม่คิดว่ายังเขตสาธร
จะมาอยู่เป็นเขตเลือกตั้งเดียวกันกับราชเทวีนะ

หรือบางเขตเนี่ยนับเขตไม่รู้นับกันยังไง
บางกอกน้อยบางกอกใหญ่ตลิ่งชันภาษีเจริญ
และธนบุรี ห้าเขต

เมื่อวานบางที่ต้องเก็บป้ายกัน ครับ

คือความยากลำบากคือคนที่เป็นแชมป์เก่าเนี่ยบางทีเนี่ยโอเค
เสียงเก่าเขาก็ต้องดูแลป่ะเขาละทิ้งไม่ได้แม้ว่าเขตนั้นถูกตัดออกไปแล้ว

แม้ว่ากกตบอกว่าเป็นการเกลี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสัดส่วนประชากรใกล้เคียงกัน

มันก็ นำไปสู่การฟ้องร้องอีลุงตุงนางวุ่นวาย
เดี๋ยวแบบเออเป็นการติดป้ายหาเสียงที่แบบ
ทำให้คนเกิดความสับสนเกิดความเข้าใจผิดอีกนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยรอบนี้กรกตที่บอกว่าใช้ไม่มีงบประมาณ
ผมว่าเงินงบประมาณเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาจากความไม่แก้ไขของความสับสน
ที่ท่านรับรู้มาตลอดเช่น บัตร ของหมายเลขผู้สมัครนะฮะ
รอบนี้แต่ละเขตในแม้กระทั่งในเขตในจังหวัดเดียวกันเนี่ย
แต่ละเขตที่อยู่พักเดียวกันก็ อาจจะเป็นคนละเบอร์
แล้วเบอร์พักการเมืองที่อยู่ในเขตในจังหวัดนั้นก็อีกอีกเบอร์หนึ่งนะครับ

สสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์จะใช้คนละเบอร์
ใช่คือครั้งนี้จะเป็นระบบหลายเบอร์ทั่วประเทศ

ต้องไปสมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรเลือกตั้งเราจะมีอยู่ สี่ร้อย กับอีกหนึ่งแบบ

ถ้าเลือกตั้งในแต่ละเขตเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นปัญหาที่เราเห็นแล้วครับ

การเลือกตั้งล่วงหน้า จะส่งบัตรยังไง อืม
ยิ่งนอกราชอาณาจักรในบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ย
คนไทยไปแทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ
ต้องส่งบัตรเลือกตั้งไปสี่ร้อยเขตสี่ร้อยแบบบวกกับอีกหนึ่ง

แล้วสอสอเขตของของแต่ละพัก
ในทุกเขตสี่ร้อยเขตเขาก็ไม่ใช่เบอร์เดียวกันใช่ไหมฮะ

แต่ว่าในทางปฏิบัติอาจจะมีซ้ำกันได้บ้าง
เช่นสมมติเผอิญไปได้เบอร์เดียวกันไปจับได้เบอร์เดียวกันเป็นไปได้
อาจจะซ้ำกันได้บ้างแต่ด้วยหลักการคือไม่เหมือนกัน

คือการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะที่อาจารย์ยุทธพรเกริ่นเมื่อสักครู่เนี่ย
ผมลืมเล่าให้ฟังว่าการเลือกตั้งปีหกสองมีบางประเทศ
ที่ผลผู้ที่มีคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร

อย่างเช่นนิวซีแลนด์เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนน่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับ
ไม่ได้ส่งมา ซึ่งถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับกกตติดคุกนะ
คือไม่เอารายงานผลเลยก็ตามแม้ว่าจะมาแก้ตัวหรือจะมาใช้คำเหตุผลว่า
ไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของลำดับคะแนนหรือผลการเลือกตั้ง
แต่ผมว่าไอ้นี่มันก็ไม่เป็นธรรม ครับ
นะครับเพราะบางเขตเลือกตั้งถ้าสมมติว่าสมมติใครจะรู้ว่าคะแนนมาที่หลังเนี่ย
มันอาจจะนำไปสู่การพลิกผันคะแนนบางบางที
บางเขตบางจังหวัดแพ้ชนะเพียงแค่หลักร้อยคะแนนก็มี อ่า
อันนี้คือระบบเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมครับก็หลักก็คือ
ท่านได้บัตรสองใบสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์
ส่วนพื้นที่บ้านท่านจะแบ่งเขตไหมผ่าไหมใหม่อะไรยังไง
ท่านลองไปดู นะ ครับ คือเรื่องแบ่งเขตเนี่ย
ก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรังในการเมืองไทย นะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
ต้องบอกว่ามันมีปัญหาทุกยุคอะครับในบางยุคบางสมัยเนี่ย
เราจะเห็นได้เลยว่าสมัยที่กระทรวงมหาทัยจัดการเลือกตั้ง

ไปขีดเขตเลือกตั้งแล้วก็เอาตำบลตำบลเลยเนี่ยเข้ามา
เพื่อความได้เปรียบเสียเปรียบทางรัฐศาสตร์เราเรียกว่าปัญหา
ก็เกิดปัญหาในการตีความมาตรา ยี่สิบเจ็ด ไงฮะ
ในกฎหมายเลือกตั้งสสที่ไม่ตรงกัน

เพราะเวลาแบ่งเขตเนี่ยเขาก็ปักหมุดลงไปที่อำเภอเลย
แล้วอำเภอนั้นเนี่ยคะแนนเสียงเกินลดยังไงก็จะว่านไป
ตำบลเกินก็ถีบออกไปอยู่อีกเขตหนึ่ง
บนขาดก็เอาเข้าเอาออกอย่างนี้

เพราะว่ามีความหนาแน่นประชากรมากกว่าในต่างจังหวัด
แล้วกกตเนี่ยก็ไปแบ่งเค้กเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วเอามารวมเป็นก้อนใหญ่ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง